รถจักรยานยนต์ที่มาทางตรงมีวัยรุ่น
เยาวชนเป็นคนขี่ล้มนะแต่ผู้ก่อเหตุวิ่งตามไปต่อยเขาซ้ำ
แถมเอาปืนไปยิงขู่ด้วยครับ

คนที่ถูกไล่ต่อยเป็นเยาวชนอายุเพียงสิบเจ็ดปีซึ่งเขาโดนหลงเนี่ยตัดหน้าล้มจนบาดเจ็บเหมือนกัน
เขาเล่าแบบนี้ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเป็นภาพนี้เขามาขี่รถเล่นกับเพื่อนก่อนจะแยกตัวกันไป
หลังจากนั้นคู่กรณีเข้ามากระชากเสื้อต่อยที่หน้าเขาหลายทีเขาก็ต้องวิ่งหนีหาที่ซ่อนที่หลบ
แต่คู่กรณีชักปืนออกมายิงขู่เขาก็ต้องวิ่งหนีต่อยืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องมาก่อน
และถามกับคำเดียวว่ามาทำเขาทำไมทำเกินกว่าเหตุไหมทั้งที่เขาก็โดนตัดหน้าเขาก็โดนชน
แถมยิงปืนขู่เขาด้วยล่าสุดไปแจ้งความแล้วนะครับ ยูเทิร์นมาจะเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งครับพี่ ผมก็ชนเลยครับ
ตอนนั้น ใช่ แล้วพอชนเสร็จปุ๊บผม ใช่ครับพี่ใช่ครับ พอผมประคองตัวได้ปุ๊บผมลุกขึ้น เขาจับคอเสื้อผมเขาต่อยผมต่อยที่หน้าครับผมตรงจมูกครับตอนนั้นได้ยินเสียงดังเสียงปืนนั่นเลยพี่ดังปั้งลั่นเลยพี่ผมเลยรีบวิ่งออกไปเลยพี่ ล้มเลย
ทีนี้ในภาพวงจรปิดเดี๋ยวขอภาพที่มีรถกู้ชีพกู้ภัยขับมานะ
มันหลังจากเกิดเหตุที่มีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยมีคนแจ้งกู้ภัยรถกู้ภัยมาแล้ว
หลงไปโบกรถกู้ภัยหลงไปกระชากประตูฝั่งข้างคนขับของกู้ภัย
แล้วกระโดดขึ้นไปในรถเนี่ยมีกู้ภัยเป็นคนขับ
และมีภรรยาของกู้ภัยนั่งมาฝั่งซ้ายหลงกระโดดขึ้นไปนั่งตักของภรรยากู้ภัย
แล้วก็เอาปืนบังคับให้กู้ภัยพาขับรถออกไป
แล้วไปส่งเขาที่วัดเขาผู้มรางในตัวเขตอำเภอเมือง
ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานอนุมัติศาลขอหมายจับ
จะเอามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ยังไงตำรวจลองตรวจหาสารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์ในตัวหลงด้วยหน่อยแล้วกันนะคะ ครับ